ใช่ ยังไงฮะ แต่วันนี้นายกมาแปลกว่ะ

สปอร์ตไลท์เนี่ยจู่เนี่ยมันดับดับคาธรรมเนียบ
นายกบอกอ้าวสปอร์ตไลท์ดับเหรอ
ต้นไม้มงคลเพิ่มซะหน่อย

คุณอิทธิพลคุณปลื้มนะฮะรัฐมนตรีติ๊กเนี่ย

การแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาตินะฮะ

เนื่องจากมีผู้ร่วมงานเนี่ย
มันไม่ใช่อะไรเลยนะไปสะดุดปลั๊ก

นึกว่ามีอาเภษอาภัยอะไรกันขึ้นแหม

ทำให้นายกถึงกับเหวอฮะ

จัดงานอัตลักษณ์แห่งสยาม
ไปฟังเสียงนายกสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวดูให้มีสีเหลืองๆหน่อยหน่อย สีสันให้มากกว่านี้สักนิดหนึ่งนะ แล้วด้วยด้วย
ไม้มงคลไม้สีดอกอันนี้ไม้เขียวๆไม้หอมเราก็เยอะแล้ว รู้ป่ะ
มีกี่ชนิดอะ เคยนับไหม หลายไอ้พูดไอ้พูดอย่างเงี้ย
ใครก็พูดได้หลายชนิดเนี่ย เออไอ้นี่พอรู้เรื่องเหรอ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ
คุณมดรู้ไหมครับไม้มงคล นายกให้นักข่าวไปนับไม้มงคล
ตอนที่นายกไปคำชโนธรู้ไหมรัฐบาลเขาทำสำเร็จมากี่อย่างแล้ว
ให้นับอีกแล้ว วันนี้ถึงขั้นว่านายกบอกเนี่ย โครงการบานเลย
เดี๋ยวจะต้องปลูกไม้สีไม้มงคลไม้หอมมันเยอะแล้ว
รู้บ้างหรือเปล่าว่าไม้มงคลที่ทำเนียบมันมีกี่ชนิด อืม หลายชนิดค่ะ
ก็พูดอย่างนี้ใครก็ตอบได้ เจาะจงสิคะคุณแองจี้มีอะไรบ้างทราบไหมฮะ
ไม้มงคล ก็หลายชนิด เพราะฉะนั้นนายกก็เลยว่า
อยากให้ปลูกไม้มงคลเพิ่ม
ขณะเดียวกันวันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณท่านรองเนี่ยนะฮะ
ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมคอรมอ
แหม่ตอนทุกคนก็เปิดตัวคุณชัดชาติกำลังมาเป็นอันดับหนึ่ง
โพลยังไงคุณชาติชาติก็มาเป็นอันดับหนึ่งอยู่

นะฮะวันนี้การคัดเลือกผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหากรุงเทพเนี่ย
ของพักยังไม่ได้หากำลังพิจารณาว่าจะเอาใคร
ก่อนจะบอกว่าวันนี้วันนี้วันนี้วันนี้วันนี้

เพราะว่าจะสว่างที่สุดไปดูด้วยนะ

เมื่อผู้สื่อข่าวถามท่านรอง
ดูดาวสุกแล้วมันมีผลดียังไงอะ

ถามหมอช้างที่ดาวสุกนี่มันมีอะไรย้ายอีกไหม ใช่
แต่ถ้าไปดูดาวพระศุกร์ก็ดูย้อนหลังในยูทูปนะครับ

ในรอบส่งท้ายปีสองห้าหกสี่แม่

เขาบอกว่าประมาณสองทุ่มคุณแม่วันนี้
ทุ่มนะเลิกรายการพอดีเลยมดก่อนเข้ารายการแฉ

ก็เขาว่ามันสว่างที่สุดในรอบปี
หลังดวงอาทิตย์รับขอบฟ้าจนถึงสองทุ่ม
หมอหมอลักษณ์สิแปลว่าอะไร อืม
มีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับแบบเรื่องแบบราศีต่างบ้างไหม
สว่างเด่นเห็นชัดด้วยตาเปล่าทางทิศตะวันตก

ช้างคะถามจากรายการข่าวใส่ไข่
เดี๋ยวก่อนฉันโทรส่งไปหาหมอช้างก่อน

เดี๋ยวต้องถามสิว่าทำไมท่านรอง

ได้ครับนะ ฮะ มาถึง เรื่องราวของพี่เชาบ้างครับ ดาว ประกายพฤกษ์

รายการอยู่กลางฮะ ออกรายการ

ได้อยู่ศาลหลักเมือง โอ้โห

ไม่ไม่ดาวศุกร์เป็นดาวสวยงาม อ่าเห็นไหม อ่าอ่าอ่าอ่า ถูกถูก มันเป็นดาวแห่งความสวยงาม อืม อืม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

ใช่ไหมครับหมอช้างครับดาวศุกร์เนี่ย ไม่มี อ่ามีความสุขเรื่องนี้คุณต้องมาเคลียร์กับผมวันหลัง อืม อ่า

รองนายกเขาพูดเนี่ยรองนายกเขาบอกว่า
เอ้าวันนี้ให้ไปดูดาวสุกกันนะ

มีนัยยะอะไรทางการเมืองหรือเปล่าคุณว่า
ที่เขาพูดเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะเราอาจไปคิดของเราเอง อื มอืมอืมอืมอืม เข้าใจได้ อ๋อ แล้ว แล้วอาจารย์ ไปทำไมศาลหลักเมืองคะ แต่ถ้าดาว ดาวศุกร์มันเป็นดาวแห่งความสวยงามอยู่แล้วเป็นดาวแห่งความรัก ไม่ไม่ได้ เป็นแบบราหูอมจันทร์อะไรอย่างนั้น อ๋ ออ๋อพี่ไม่ถามก่อนว่า
ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวล ใครใครที่อยากอยากจะชมดาวศุกร์ โอเค
ซึ่งเป็นดาวที่เป็นวีนัสเทพแห่งความสวยงามเป็นดาวประจำผู้ที่เกิด
ราศีตุลแล้วก็ราศีพฤศพ อ่าถ้าดาวดวงนี้มันดีเนี่ย ครับ
ก็ทำให้สองลาศีเนี้ยมีชีวิตที่ดีขึ้นอืมอ๋อแล้ว
ซึ่งเข้าดวงมดดำอยู่ โอ้ยไม่มีไม่มี ไม่มี ราศีสิงห์
ศาลหลักเมืองคะ อีเวนต์เหรอครับ มามาไหว้ศาลหลักเมืองเนี่ย
ไหว้เสร็จปุ๊บเขาปิดแล้วเดินออกมาศักดิ์สิทธิ์มาก บอกว่า
อธิษฐานให้เจอคนดีๆปรากฏว่าดำโทรมา
จริงนะ ก็ไม่เข้าใจไงก็ ร้อยวันพันปีท่านรองนายกไม่เคยพูด
ถึงดาวยกดาวย้ายอยู่ดีนายรองนายกมาพูด
ว่าไงเอ้าวันนี้ดาวสุกย้ายนะออกไปดูดาวสุกกันด้วยนะ
ท่านอาจจะอยากเปลี่ยนเรื่องคุยหรือเปล่าไม่ต้องมานั่งถามแล้ว
ต้องถามกูว่าดาวสุกมันพิเศษยังไงถึงจะต้องมาเปลี่ยนโลก
เปลี่ยนเปลี่ยนดวงเปลี่ยนอะไรกันหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่ยังไม่เปลี่ยนดวงเมืองจะเปลี่ยนมีน

มาก็คือสุริยุปราคาแบบเต็มดวงเมื่อ วันที่สี่ธันวาคม อืมอ๋อเหรอฮะ

อันนั้นก็เป็นเป็นอันแรงส่งท้ายปีนะครับ
ก็คือไม่ไม่ใช่เต็มดวงเป็นสุริยุปราคาหรือว่าราหูอมอาทิตย์นะครับ
เพิ่งเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมา อืม
อันนั้นเนี่ยก็ส่งผลให้พวกราศีพิจิกราศีพฤษภเนี่ย
ก็โดนหางเลขกันไปในตอนนั้น นะครับ เรื่องโรคระบาดก็เดือนนี้เคยบอกไปแล้วเดือนธันวามันแรงนะครับ ก็ ก็เตรียมเตรียมเตรียมตัวกันให้ดีๆนะครับโอเค ครับผมนะฮะ เนาะเอาละคุณกลับบ้าน
เถอะคุณไหว้สารหลักเมืองเขาปิดสารหลักเมืองแล้วคุณกลับบ้านเถอะแองจี้ทักทายหมอช้างยัง

ขอบคุณนะคะอาจารย์ช้างขอบคุณนะคะ รอดูใน

คุณแม่เราดูในประชาภาไง ติดตาม

เดี๋ยวก่อนนะพี่มดเดี๋ยวขอถามเรื่องนี้หน่อย
อาจารย์ช้างเป็นคนบอกพี่เรื่องว่าพี่จะมีแฟนมีความรักป่ะ

สองคนเลย นั่นน่ะ แต่มันไม่มีไงเม ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้
อะ
แต่มันไม่มีไงแม่